คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่นครนายกมีอุบัติเหตุขณะหญิงสาวคนหนึ่งกำลังขับรถไปหาหมอ
แต่ระหว่างทางเจอแมงป่องออกมาจากช่องแอร์นะครับ
ด้วยความตกใจทำให้รถเสียหลักชนตู้น้ำหยอดเหรียญจนพัง
รถได้รับความเสียหายคนขับโชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถเก๋งสีดำเสียหลักชนตู้น้ำหยอดเหรียญข้างทาง
และเสาไฟจราจรจนได้รับความเสียหาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าอาคารบริการเครื่องซักผ้า
และตู้น้ำหยอดเหรียญริมถนนสายวัดกระดานบ้านพักในอำเภอ
ในพื้นที่บ้านใต้ศาลหมู่หกตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ตู้น้ำหยอดเหรียญสีเขียวที่ตั้งอยู่ข้างทางถูกชนได้รับความเสียหาย
ภายในรถพบแมงปองตายอยู่ที่วางแก้วหนึ่งตัว
นางสาวนงนพัฒน์วชิระไรพันธ์อายุ สามสิบเก้า ปีคนขับรถเก๋งซึ่งเป็นผู้จัดการห้างแห่งหนึ่ง
ระบุว่ากำลังขับรถไปหาหมอที่โรงพยาบาลแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
มองเห็นแมงป่องออกมาจากช่องแอร์ด้วยความตกใจจึงทำให้รถเสียหลักพุ่งชนตู้น้ำหยอดเหรียญได้รับความเสียหาย
เพราะดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บซึ่งยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
จังหวัดจันทบุรีเกิดอุบัติเหตุบนถนนสุขุมวิทสายจันทบุรีกรุงเทพ
ช่วงทางโค้งฟาร์มหมูในพื้นที่หมู่ สิบหก ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่
ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสีแดงหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่กลางถนน
ส่วนรถกระบะสีแดงคู่กรณีเสียหลักพลิกตะแคงข้ามไปอีกฝั่งถนน
เสาไฟส่องสว่างและหลักลายร่องกลางถนนถูกชนได้รับความเสียหาย
กู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บจากรถทั้งสองคันส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะเพิ่งลงมาจากเขาพระบาทพลวง
ขับมาด้วยความเร็วพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
พุ่งชนท้ายรถเก๋งอย่างจังจึงทำให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้น
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะสีขาวขับผ่านสี่แยกไฟแดงชุกกระโดน
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีด้วยความเร็วก่อนที่รถจะเสียหลักหลุดโค้ง
พุ่งชนตึกแถวที่อยู่ข้างทางอย่างจังรถได้รับความเสียหาย
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีเข้าตรวจสอบ
และกำลังใช้รถยกเคลื่อนย้ายรถกระบะที่ประสบอุบัติเหตุ
แต่ขณะเคลื่อนย้ายรถกระบะออกจากจุดเกิดเหตุ
จู่มีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
โค้งจุดเดียวกันพุ่งชนกระถางต้นไม้หน้าร้านค้าอย่างจัง

เจ้าของร้านค้าตรงจุดเกิดเหตุที่เคยถูกรถหลุดโค้ง
ชนร้านได้รับความเสียหายถึงสามครั้ง
อนผู้ใช้รถใช้ถนนที่จะผ่านเส้นทางนี้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
ทั้งนี้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ

เร่งหามาตรการแก้ไขป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต